ฉันจะฝันไกลให้ได้มากกว่าที่ฝัน

ไม่ฉันก็เปิดใหญ่ไง

ยากเกินเนาะแจ๊กกะลีนตอนเด็กคุณอยากเป็นอะไรตอนโต อยากเป็นแม่ค้าส้มตำค่ะ
เพราะว่าชอบกินส้มตำ แต่พอเ ห็นแม่เปิดร้าน แล้วตำเหนื่อย อาเอ อ อา
ก็เลยว่าไม่เป็นดีกว่าเป็นนักข่าวดีกว่าค่ะ
เออนะคะเหมือนนี่เลยนะคะเหมือนศิลปินของวงการบันเทิงบ้านเราเลยนะคะ
ก่อนที่จะมาโลดแล่นในวงการบันเทิงเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลย
แล้วพอตัวเองเป็นศิลปินแล้วก็โอ๊ยตัวเองทำตามได้
วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รวบรวมนักร้องดังนะฝันที่เป็นจริง
มีใครบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ขอประเดิมด้วยหมอลำสาวสวยคนนี้ น้องยูกิเพ็ญผกา สาวน้อยที่มีฝันอยากเป็นนักร้อง และทำตามฝันด้วยการเดินสายร้องเพลงตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ จนได้รับการทาบทามเข้าวงหมอลำเสียงวิหก จนกลายมาเป็น
ลำสาวสวยที่มีแฟนคลับตามเชียร์ในความสามารถและความน่ารักของลูกทุ่งสาวคนนี้ และอย่างที่ทราบกันดีค่ะน้องยูกิตัดสินใจลาออกจากวงเสียงวิหก
เพื่อเลือกเส้นทางนักร้องของตัวเองอีกครั้งในวัย สิบหก ปี
มาซบค่ายหายทองคำ
ทำให้โซเชียลแห่แชร์ภาพวัยเด็กของน้องที่ถ่ายรูปกับพี่ลำไย
ทำเอาแฟนคลับแห่ยินดีที่สาวน้อยในวันนั้น
ได้มาอยู่ร่วมค่ายกับนักร้องที่ชื่นชอบ
และในที่สุดทั้งคู่ก็ได้มาขึ้นเวทีร่วมกัน
จากความฝันกลายเป็นความจริงในวันนี้
อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวที่เดินตามรอยไอดอลของตัวเองจนเป็นจริง

ลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยาม
เรื่องราวนี้สาวธัญญาเป็นคนเปิดเผยเรื่องราวประทับใจด้วยตัวเอง
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตัวเธอมีโอกาสไปเยือนรีสอร์ทนาตาย
ของลูกทุ่งสาวรุ่นพี่ตายอรไทย
ธัญญามีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงกับพี่ตายเป็นครั้งแรกในชีวิต
ซึ่งตัวเธอเขียนเล่าความประทับใจในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งว่า
เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยคาดคิด
ว่าจะมีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงกับนักร้องที่ชื่นชอบตั้งแต่เด็ก
ตัวเธอร้องเพลงพี่ตายได้แทบทุกเพลง
และยกให้พี่ตายเป็นนักร้องในดวงใจ
ปิดท้ายกันที่นักร้องลูกทุ่งเจ้าของแชมป์เวทีใหม่ปลดหนี้ สองร้อย สมัย น้องไรอันกาดบัณฑิต ผู้ที่ฝากเสียงร้องจนขโมยหัวใจพี่ป้านาอาทั่วประเทศไปละ หนุ่มคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินตามความฝันโดยการประกวดเดินสาย เพื่อพาตัวเองก้าวเข้าสู่เส้นทางนักร้อง ซึ่งนักร้องในดวงใจที่เป็นแรงผลักดันของหนุ่ม
ค่ะคนนั้นก็คือราชาเพลงลูกทุ่งยอดรักสลักใจ
จากความชื่นชอบศิลปินระดับตำนานคนนี้
น้องไรอันก็เคยลงประกวดร้องเพลงเป็นเงาเสียงของยอดรักสลักใจมาแล้ว
นอกจากนี้ในวันอำลาเวทีไมค์ปลดหนี้สองร้อยสมัย
น้องไรอันก็ยังเลือกผลงานเพลงสุดอมตะ
เพลงขอบคุณแฟนเพลงของศิลปินผู้ล่วงลับมาร้องแทนใจด้วยค่ะ โอ้ฉันเห็นไลอันแล้วฉันเอ็นดูเออดูตั้งแต่เทปแรกยันตอน นี้บอกเลยว่าเอาหัวใจ ค่ะ